วันนี้เราเริ่มต้นด้วยการพาท่านผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดกะบีก่อน
ค่ะโอ้โหงานใหญ่นะช่วงนี้ ใช่ค่ะ
จะมีการประชุมคอรมอสัญจร วันพรุ่งนี้นะฮะ
คือปีนี้ก็เจอเรื่องโควิดเข้าไปนะฮะ
ใช่ค่ะการเดินทางไปต่างจังหวัดมันก็จะมีเงื่อนไขค่อนข้างเยอะไงคะ
ตอนนี้เราก็เปิดประเทศแล้วเปิดการท่องเที่ยวแล้ว
นี่ฮะนายรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ไปประชุมคอรมอสัญจรที่กะบี่
จะประชุมกันวันพรุ่งนี้แต่ว่าวันนี้ไปก่อนนะครับ
ก็ไปตรวจเยี่ยมไปดูงานหลายพื้นที่ด้วยกัน
แต่ว่าตั้งแต่เช้ามืดวันนี้ฮะ
มีป้ายต้อนรับนายกติดไว้ที่ศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมอันดามัน

เป็นจุดที่นายกจะมาเปิดศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนสินค้าโอท็อปอันดามันนะฮะ
ถูกกรีดทำลายไปหลายจุดทีเดียว
นะฮะนี่ ไม่รู้ว่ามือมืดที่ไหน ค่ะ ค่ะไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร ใช่เช้ามืดก็เจอแล้ว ก็เลยต้องบอกว่ามือมืด คงมาตอนมืด ค่ะ ค่ะ
เรียกมือดีไม่ได้นะฮะอันนี้มากรีดนะครับทุกผู้ชมครับ
ทางตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบนะฮะซึ่งก็พบว่ามีผู้ที่ไปเขียนป้ายโจมตี
บิ๊กตู่บิ๊กป้อมตามจุดต่างต่างในตัวเมืองกระบี่อีกหลายจุด อืม
ในเขตเทศบาลก็มี เจ้าหน้าที่เขาก็ไปดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่ะ
วันนี้นายกเนี่ยไปตรวจราชการในพื้นที่กระบี่หลายจุดนะครับ

เพื่อสร้างความปลอดภัยทางการท่องเที่ยวให้กับผู้ที่มาเที่ยวที่กระบี่ด้วย
ท่านนายกเนี่ยไปคุยกับบรรดาแม่บ้านอบจกะบี่
ที่มาต้อนรับวันนี้ด้วยนะฮะ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
แล้วมีช่วงนึงนี่ก็เลยชวนเหล่าแม่บ้านอบจกระบี่เนี่ยร้องเพลงด้วยกัน
เพลงบ้านเกิดเมืองนอนนะครับท่านผู้ชมครับ
ไว้เลือดเนื้อเรา รบรบรบไม่หวั่นไหว
มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนั้น
การเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
อ้าวนี่
นายกบอกถ้ามีเวลาจะร้องหลายเพลง วันนี้ต้องไปหลายที่นะฮะ
เราไป ที่กระบี่อีกหลายจุดนะครับเยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวชุมชนคลองรูดด้วย
หรือว่าคลองน้ำใสที่หมู่สี่ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่
นี่นะฮะตรงจุดนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่เปลี่ยนเสื้อแล้ว ใช่ค่ะ
เปลี่ยนเสื้อแล้วนะครับเป็นผ้าอัตลักษณ์ของจังหวัดกระบี่นะครับ
จุดตรงนี้นะฮะโอ้โหแล้วมาตรงนี้เนี่ยได้มาถ่ายรูปด้วยนะ
ก่อนจะไปที่หาดนพรัชธารามหมู่เกาะพีพีจังหวัดกะบี่นะครับ
มีทอดโรตีด้วย เห็นไหมทอดโรตีด้วย โอ้โหนี่ฮะ เคาะดังเทียว
เดี๋ยวไปดูที่ไปเป็นประธานพิธีเปิดแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่หาดนพรัชธาราที่หมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบีหน่อย
โอ้โหวันนี้เนี่ยเขากำลังแชร์ภาพกันเยอะเลย
ช่วงที่พลเอกประยุทธ์ถ่ายรูปนะ จะมี action ในการถ่ายรูปของท่านนะคะ ครับ
มีภาพให้ดูไหมฮะนี่เห็นไหม โอ้โหเป็นไง อ่า มีอีกไหมฮะมีหลายภาพนะครับ ค่ะ
อันนี้ ท่านี้ท่านี้เห็นคนแชร์กันเยอะค่ะ
คนก็ไปยืนทำท่าคล้ายท่านนายกแล้วก็ถ่ายรูปกัน
ยากไหมเนี่ยท่านี้แอคยากไหม ไม่แน่ใจยังไม่เคยลองเลยค่ะ
แต่ด้วยความที่วิวสวยเสื้อสวยอะไรด้วยไงคะ
มีที่ริมทะเลด้วยใช่ไหมครับริมทะเล

นี่ฮะก็ไปเดินชมทะเลหน่อยนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีประชุมนะฮะประชุมคอรมอสัญจรที่กระบี่นะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดูเรื่องของการประชุมกันอีกทีหนึ่ง

เมื่อกี้นี้เห็นภาพแว๊บอยู่ค่ะ
เลขทะเบียนรถของนายกรัฐมนตรีพรุ่งนี้วันที่สิบหกแล้วไงคะ ครับ

ใช่ไหม แต่เลขตองแปดแบบนี้ไม่แน่ใจ
คอรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลก็ลองดูเอาก็แล้วกัน